ว่าจะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร

บอกว่าการแจ้งเตือนมันเป็นฟีเจอร์การแจ้งเตือน

เป็นระบบที่เขามีอยู่แล้วตามปกติ
สื่อนำเสนอข่าวที่มีผู้ชายคนนึง
ปีนขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าของตึกธนาคารออมสิน
ภายในธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็ในมือของผู้ชายคนนี้
มีคล้ายกับระเบิดปิงปองด้วย
หลังจากช่วงค่ำวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ
เกิดเหตุระเบิดในพื้นที่กรุงเทพ
ซึ่งผู้ใช้งานก็ยืนยันว่าปลอดภัยจากเหตุการณ์นี้
คนก็ตื่นตระหนกกันไปทั่วเลยนะคะ
ว่าการตรวจสอบความปลอดภัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
เป็นไปตามการกระตุ้นการทำงานของฟีเจอร์

เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนนึง
ขึ้นไปอยู่บนหลังคาธนาคารออมสินเนี่ยนะคะ
ภายในธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็ถือป้ายประท้วง

แล้วก็มีการปาระเบิดปิงปองด้วยในช่วงเช้า
ก่อนที่ทางเฟซบุ๊กจะออกมาแจ้งเตือนในช่วงค่ำ

ได้รับการยืนยันจากบุคคลที่สาม เฟซบุ๊คเขาชี้แจงแบบนี้
ซึ่งก็สามารถเข้าถึงส่วนของการใช้งาน

เชื่อมกันเกี่ยวกับเรื่องของการเตือนในความปลอดภัยนะคะ
สำหรับระบบ Facebook Safety Check
เป็นระบบแจ้งเตือนผู้ใช้งานเฟซบุ๊ก
ที่อยู่ใกล้กับภัยพิบัติ

แสดงตัวกับคนที่เป็นเพื่อนเนี่ย
ว่าเขาปลอดภัยดีเมื่ออยู่ในเหตุการณ์ต่าง
ที่ผ่านมาเคยแจ้งเตือนเหตุทั่วโลกมาแล้ว
กว่า สามร้อย ครั้งนะคะ